สามสิบวิสุดท้ายแล้วเวลาผมจะหมด ขออนุญาตจริงๆ ค่ะ
คุณแม่ช่วยตอบคำถามกับสังคมหน่อย ที่เขาบอกว่าคุณแม่ไม่รักแตงโม
ไม่รักลูกเนี่ยคุณแม่ว่ายังไง เขาคงคิดของเขาเองอะนะ
แม่ไม่รักลูกไม่มีค่ะไม่มีใครที่ไม่รักลูกตัวเอง
แต่การรักลูกของตัวเองเนี่ย อย่างคดีคุณแม่มีคดีใช่ไหม
คุณแม่จะไปโอน้องตรงไหนน้องอยู่ตรงไหนคุณแม่ยังไม่รู้เลย
และตอนนี้ก็เพื่อจะสืบสานเอ่อเอ่อเจตนารมณ์น้องก็คือมีความมีอ่า
วางแผนไว้ที่จะตั้ง ก็วางแผนว่าจะทำทำบุญให้น้องอะนะคะ
จะตั้งมูลนิธิกัน จะตั้งมูลนิธิให้คุณแตงโมเหรอฮะ ใช่ครับ ใช่ค่ะ ให้น้อง
คุณแม่เป็นประธานแล้วคุณจนุพัฒน์เป็นรองประธาน
คุณแม่เป็นประธานมูลนิธิครับคุณปอตนุพัฒน์เป็นรองประธานครับ
ชื่อมูลนิธิ แตงโมพัชรธิดา Foundation of Thailand อะครับเดี๋ยวตั้งเมื่อไหร่แล้วคงจะได้ทราบข่าวกันอีกทีนึง
วันนี้ขอบคุณจริงนะครับที่มาเปิดใจแล้วก็พูดความจริงกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขอบคุณคุณแม่นะฮะขอบคุณคุณชัยวัฒน์ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ขอบคุณครับ
ผมเชื่อว่าคดีของคุณแตงโมนิดา ยังไงซะคนไทยก็ไม่ลืมและยังคงติดตามกันต่อ
เราตามกันต่อกันแล้วกันนะฮะเพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมวัน
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง